จากเหตุที่เกิดขึ้นมีทั้งผู้รอดชีวิตที่สามารถ
หนีออกมาจากห้างได้แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
รวมถึงมีทั้งผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ

ที่บอกว่าเธอก็เป็นคนที่เผชิญกับเหตุรุนแรง
เหตุระทึกขวัญที่เกิดขึ้นภายในห้าง
และเธอก็มาที่หน้าห้างเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วัน
เพื่อมาร่วมไว้อาลัยแก่เหยื่อที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
หนึ่งในผู้เผชิญเหตุความรุนแรงได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัย
ก็คือคุณปรานีนามสมมุตินะครับ
คุณปรานีเธอเป็นพนักงานภายในห้าง
ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์คลี่คลาย
ซึ่งหลายคนก็เอาดอกไม้มาวาง
พร้อมกับมีการจุดเทียนไว้อะไร
บางคนเขียนกระดาษเป็นแผ่นข้อความเอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นการไว้อาลัยเหยื่อที่เสียชีวิต
เปิดใจเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวระทึกที่เธอนั้นเจอมา
บอกว่าเหตุการณ์มันเหมือนฝันร้ายสุดสะเทือนใจ
เป็นหลายชั่วโมงที่ช่างทุกข์ทรมานเหลือเกินนะครับ

เพราะว่าใครไม่เจอกับตัวก็จะไม่รู้หรอกว่า
นาทีนาทีต่อนาทีน่ะสี่ห้าชั่วโมงที่ติดกันอยู่น่ะ
ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าทุกคนจะเป็นยังไงทุกคนอยู่ในในในภาวะที่หวาดภาวะกันหมดอันนี้เข้าใจเลยมันเป็นการทดสอบจิตก่อนตายว่าณตอนนั้นน่ะถ้าเราตายจริง
ถ้ามันเกิดกับตัวเราจริงเราพร้อมไหม
เรามีอะไรที่เรายังไม่สะสางอีกหรือเปล่า
เรามีอะไรที่เราจะไม่บอกคนข้างหลังอีกหรือเปล่า
คนที่อยู่ข้างเราที่เรายังไม่ได้ดูแลเขาเต็มที่

อันนี้แหละหนูว่าทุกคนควรต้องกลับไปคิดแล้ว
มันรอบรอบตัวเราจริงๆเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาจ้าเอะเราตอนไหนอะไรยังไง
นี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เธอเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะครับ
คุณผู้ชมครับมีนักเรียนชายอีกคนหนึ่ง

คือได้รับบาดเจ็บแล้วก็พักรักษาตัว
อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขาให้ฟัง
เพราะว่าเขากลายเป็นบุคคลที่สูญเสียแม่

แม่ของเขาก็คือนางนาริสราโชธกลางอายุ ห้าสิบสอง ปี
โดยน้องนักเรียนชั้นมหกรายนี้นะครับ
ก็เปิดเผยว่าขณะที่ตัวเขาเองแล้วก็แม่เนี่ย
นั่งรถสวนทางกับคนร้ายโดยแม่เป็นคนขับ
ระหว่างสวนทางกันอยู่คนร้ายก็จอดรถ
แล้วก็เปิดประตูรถของคนร้ายออกมากราดยิงรถของเขาทันที

ที่รถของเขาจะไหลไปชนกับต้นไม้
ตัวเขาเองถูกสะเก็ดกระสุนบริเวณแผ่นหลังได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเขาเห็นแล้วว่ามีคนกราดยิงมาที่รถของเขา
เขาก็พยายามก้มหลบเต็มที่
แม่ก็พยายามก้มหลบเต็มที่แล้วเหมือนกัน
แต่ท้ายที่สุดแม่เสียชีวิตนะครับ

ถนนที่ออกจากวัดป่าสัทธารวม
เป็นโชคร้ายที่ขับรถมาสวนกับรถคนร้าย
ที่กำลังหนีออกมาจากวัดพอดีนะครับ ค่ะ
และในบรรดาบรรดาญาติหลายคน
ไปรอรับศพผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลมหาราช
ก็มีชายคนหนึ่งซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พบกับเขา
ตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวานนี้
นั่นก็คือนายกันทีหวังประสบการณ์อายุ ยี่สิบสอง ปี

ซึ่งก็คือนางสาวกันนิกาการบรรจงอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ก็คือชั้นที่เจ้าหน้าที่ไปปะทะกับคนร้าย
แล้วก็ที่คนร้ายซ่อนอยู่

ออกตามหาแฟนสาวตั้งแต่ช่วงสายของเมื่อวานนี้
หลังจากทราบข่าวว่าเกิดเหตุยิงปะทะกัน
ซึ่งเป็นชั้นที่แฟนสาวทำงานอยู่
จากก่อนหน้านี้ก็ได้คุยกับเพื่อนของแฟนสาว
ก็เลยรู้ว่าแฟนถูกยิงที่มือได้รับบาดเจ็บ
และกำลังซ่อนตัวอยู่ภายในห้าง

ที่โรงพยาบาลด้วยความหวังว่ารถพยาบาลเนี่ย
จะขับพาผู้บาดเจ็บมาส่ง

แฟนสาวของเขาต้องไม่เป็นอะไร

ใช่ค่ะคือเมื่อวานนี้ทีมข่าวก็อยู่ข้าง

ให้กำลังใจคุณกันทีตลอดเลยว่า

แล้วหมอก็น่าจะรักษาให้หายจากอาการบาดเจ็บได้
ใช่ครับแต่เมื่อวานช่วงเย็นนะครับ
เป็นข่าวร้ายของคุณกันทีนะครับ
เพราะว่าแฟนของคุณกันที
ก็คือนางสาวกันนิกาการบรรจง
เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต

ที่ถูกนำตัวออกมาจากห้าง

พร้อมกับศพของคนร้ายนะครับ
แล้วก็คุณกันทีเองก็มาทราบทีหลังว่า

มีร่องรอยถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัด

น่าจะถูกยิงในช่วงที่มีการปะทะ

ยังติดต่อคุยกับแฟนได้ปกติอยู่
ก็คาดว่าแฟนสาวถูกยิงตาย
ที่ห้องเย็นมรณะแห่งนั้นนะครับ
ก็น่าจะถูกคนร้ายยิงแล้วก็เสียชีวิตตรงนั้นนะครับ

ใช่ค่ะเป็นเหตุสลดเป็นฝันร้าย
ของชาวโคราชรวมถึงคนไทยทั้งประเทศด้วย
แล้วก็ตอนนี้ก็มีคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
แล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตรวมถึงคนที่รอดชีวิตออกมาได้
ต่างเล่าเรื่องราวลงในโซเชียลเยอะมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ละเรื่องที่อ่านมารู้สึกบีบหัวใจเหลือเกิน
เพราะว่าเขาถ่ายทอดประสบการณ์ที่
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตบ้าง